ตามต่อนะคะสำหรับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
เสียชีวิตแบบมีเงื่อนงำนะคะแม่ร่ำให้คิดถึงแตงโม
ทนายเดชาลั่นหมายจับเพิ่มชัวร์เพราะฉะนั้นก็สอดคล้องกับหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้นะคะ จ่อแจ้งจับบท กุญสือด้วยนะคะ
คือทนายเดชาเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะไปกับคุณแม่พนิดา
ที่โรงพักเมืองนนท์อีกรอบหนึ่งนะคะก็เลยมีการให้สัมภาษณ์สื่อ
เอฟ ซี ใครที่ติดตามคดีนี้อยู่นะคะทนายเดชาบอกว่า ไม่น่าจะเกินสงกรานต์มั้ย
อ่า สักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ จะปิดคดีแล้วนะคะ ครับ โอ้โห
รับรองว่าถูกใจ เอฟ ซี ทนายเดชาบอก พี่ปุ้ยต้องบอกว่า
กำหนดที่จะบอกว่าสรุปปิดคดีมันเลื่อนมานะ
ก่อนอันนี้บอกภายในเดือนมีนาใช่ไหม นี่กลายเป็นเมษาละเป็น ใช่ค่ะ
ช่วงสงกรานไป ค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
เมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะที่โรงพักเมืองนนทบุรี
โยธินนะคะนี่ค่ะสองท่านนะคะไปที่โรงพักเมืองนนทบุรี
อีกครั้งหนึ่งเมื่อวานนี้เอาผลการชนะสูตรศพรอบสองของคุณแตงโม
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมเนี่ยมีการชนสูตรรอบสองเนี่ยนะคะ
เอาไปให้ตำรวจคือ ที่นิติเวชวิทยาศาสตร์เนี่ย
เขาเอาไปให้คุณแม่กับทนายเดชาเนี่ยเพราะว่าทั้งสองท่านเป็นคนร้องขอ
ไม่ใช่ตำรวจเป็นคนร้องขอนะคะก็เลยต้องให้ทนายเดชา
แล้วให้ทนายเดชาเนี่ยเอาไปมอบให้กับตำรวจ ผู้กำกับโรงพักเมืองนนทบุรีนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิตค่ะก็ออกมารับมอบด้วยตัวเองแบบนี้นะคะ
นี่ค่ะแล้วจะเอาผลในเอกสารต่างนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ไปประกอบสำนวนสรุปคดีนะคะเพื่อส่งให้อายการสั่งฟ้องต่อไปนะคะ
ทีนี้มาฟังคำสัมภาษณ์ทนายเดชาหน่อยหลายคนก็อยากรู้นะ
สำหรับผลการชนะสูตรศพรอบสอง ทนายเดชาบอกว่า
ผลการชนสูตรศพรอบสองเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับรอบแรก
ไม่ได้มีอะไรต่างแบบมีนัยสำคัญ ก็เท่ากับว่า อืม
ผลการชนะสูตรศพรอบแรกของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจมีความแม่นยำสูง
ดังนั้นในคดีเนี่ยอาจจะใช้ผลการชนะสูตรรอบแรกเป็นหลัก ครับ
ส่วนผลรอบสองอาจจะนำมาประกอบกันอันนี้ขึ้นอยู่กับตำรวจแล้วนะคะ
บาดแผล ยี่สิบสอง จุดก็คือแผลใหญ่ต้นขาขวาด้านใน หนึ่ง จุด
บวกกับอีกยี่สิบเอ็ดจุดเนี่ยนะคะ ทนายเดชาบอกว่าเป็นเพียงรอยการขีดข่วน
ส่วนเรื่องเล็บเล็บเล็บของคุณแตงโมที่มีการตัดไปพิสูจน์ว่า
อาจจะมี ดีเอ็นเอแฝงของใครอยู่หรือเปล่า ดีเอ็นเออืม
ปรากฏว่าไม่พบ ดี เอ็น เอ แฝงของใครบนเรือนะคะ ทนายเดชาบอกอีกว่า
ตำรวจได้มีการตรวจสอบทุกอย่างรอบด้านไม่ว่าจะเป็นคำให้การห้าคนบนเรือ
แม่จิ๋มแม่จิ๋มว่าไงบ้างแม่จิ๋มบอกว่าตอนนี้ก็ไม่มีรู้สึกอะไรค้างคาแล้วนะคะ
รู้สึกพอใจผลการชนะสูตรศพทั้งสองรอบ ครับ
ส่วนเรื่องบาดแผลที่ต้นขาขวาของคุณแตงโมตอนนี้ก็อยู่ในสำนวนแล้วด้วย
เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของตำรวจต้องสรุปให้ได้ว่าแผลต้นขาขวาเนี่ย
มันเข้าได้กับอะไร นะคะมันโดนอะไรใบพัดเรือหรือไม่ อืม
หรือฟินเรือหรือสมอเรือหรืออย่างอื่นนะคะ
คุณแม่บอกว่าทุกอย่างอยู่ในสำนวนหมดแล้วนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมหลังจากนั้นแม่จิ๋มค่ะ
ก็เข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนนะคะ
เข้าไปเนี่ยสักประมาณสองชั่วโมงเห็นจะได้
พอเสร็จแล้วทนายเดชานี่ค่ะก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยนะคะ
คู่กันกับแม่จิ๋มบอกว่า เร็วๆนี้ไม่เกิน เจ็ดถึงสิบห้า วันจะมีข่าวดีแน่นอน
เพราะคนบนเรือบางคนหรือทุกคนใช้คำนี้นะคะ
เพราะคนบางเรือเพราะคนในเรือบางคนหรือทุกคนอาจโดนดำเนินคดี
ซึ่งมีหลายฐานความผิดแตกต่างกันไป ทั้งกระทำการโดยเจตนา
กระทำการโดยประมาททำลายหลักฐานให้การเท็จเฮ้ยมันเป็นประเด็นใหม่เลยนะ
การกระทำโดยเจตนา
จากตอนแรกเรารู้แค่ว่ากระทำการโดยประมาทก็คือปอกับโรเบิร์ต
แต่นี่หมายถึงว่าแทบจะทุกคน ต่างคนต่างคดีกันไป ใช่ ใช่ค่ะ
ทนายเดชาบอกเองเลย อาจจะทั้งหมดเลย ใช่ค่ะ เจตนานะ
ทีนี้ไอ้ข้อหาประมาทเนี่ยทนายเดชาบอกว่าสรุปแบบนี้แยกเป็นสองก้อนนะ
ก้อนแรกข้อหาประมาทเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่อยู่บนเรือ
ครับ ก้อนที่สองเหตุการณ์ที่บอกว่าเป็นการกระทำโดยเจตนาเนี่ยเป็นเหตุการณ์หลังเกิดเหตุ อ๋อ
ประเด็นไหนที่เป็นการกระทำโดยเจตนา
ทนายเดชาบอกว่าก็กรณีที่มีใครบางคนพยายามทำลายหลักฐานไง
นั่นแหละค่ะบ่งบอกว่าคุณเจตนาทนายเดชาเชื่อว่าคดีนี้จะจบหลังสงกราน
ถ้าสรุปฟังแบบนี้จากทนายเดชาแปลว่าห้าคนบนเรือ
อาจจะต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดเลยถูกไหมคะ ครับ

อีกหนึ่งคนที่อาจจะต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาเหมือนกัน กุญซือ กุญซือค่ะ
กุญซื้อนี่จะหมายถึงทนายความหรือเปล่าพี่ปุ้ย
ทนายเดชาบอกแบบนี้บอกว่ากุญสือก็คือผู้อยู่เบื้องหลัง
ก็ต้องถูกดำเนินคดีด้วยไม่ขอตอบค่ะดอม
นายเดชาไม่ตอบนะคะว่าเป็นทนายหรือเปล่า
กุญสือจะเป็นคนมีสีหรือเปล่า
หรือเป็นเพียงคนที่มีความรู้ทางกฎหมายไม่ตอบ
คือถ้าย้อนกลับไปนะคุณผู้ชมตั้งแต่เกิดเหตุนะ
คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าสาเหตุที่คนบนเรือห้าคน
แก๊งสปีดโบ๊ทยังไม่เจอตำรวจคืออาจจะไปเจอทนายก่อน ใช่
ทนายคนไหนไม่รู้ล่ะและอาจจะมีการให้ผู้มีอิทธิพล
หรือว่าเป็นนายตำรวจใหญ่ช่วยเหลือด้วย

แต่ก่อนหน้านี้ เราคงต้องพูดชื่อคนนี้นะคะ
เพราะมีชื่อทนายตั้มหลุดออกมาว่าเป็นทนายตั้มหรือเปล่า
ที่เป็นคนเซ็ตเรื่องการที่คุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ

เพราะว่าตอนนั้นทนายตั้มเองก็ออกมาเปิดเผยนะ
ก็มีคนบนเรือก็ไปปรึกษาจะให้ทำคดีให้แต่ว่าไม่ได้รับ
ทีนี้ทนายตั้มออกมาตอบคำถามเรื่องนี้แล้วนะคะ
เดี๋ยวให้ฟังในส่วนของทนายตั้มมาฟังเสียงทนายเดชาก่อน อืม
คนที่อยู่บนเรือ นะ บางคนหรือทุกคนอาจจะถูกดำเนินคดีหมด

คนที่อยู่เบื้องหลังหรืออะไรต่างที่เป็นกุญซื้อสร้างปัญหาทั้งหลาย
ก็มีโอกาสในการที่จะถูกดำเนินคดีทั้งหมด
แต่ผมคงจะพูดสั้นๆนะครับ

อยากจะฝากไปถึงคุณกติกนะ นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกติกถ้าฟังผมอยู่นะ
อะไรที่คุณยังไม่ได้พูดคุณพูดให้หมด
แสดงว่ารักลูกคุณกติกมากสักไว้ที่ศพ
นะครับเนี่ยอันเนี้ย นะครับอันนี้ก็ฝากไปคุณกติกว่าอะไรที่ยังไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดเนี่ย
คุณช่วยให้ความร่วมมือว่าเพราะว่าแตงโมรักคุณมากขนาดลูกคนเองสักไว้ที่มือซ้ายนะครับ โอ้โหฟังแล้วจี๊ดนะถ้าเราเป็นกระติก นะ ด้วยนะ ครับ
พูดอะไรที่ยังพูดไม่หมดก็ควรพูดออกมาให้หมด ครับ
ทีนี้มาถึงกรณีทนายตั้มที่บอกว่าเอ๊ะมีคนตั้งข้อสังเกตว่าทนายตั้มเนี่ยเป็นกุญสือ
ที่ให้คนทั้งห้าคนบนเรือเนี่ยคือให้การให้เหมือนกัน
ว่าคุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือแล้วเธอก็พลาดตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเองหรือเปล่า
คือมีนักข่าวไปถามทนายตั้มด้วยนะคะ
เรื่องนี้ทนายตั้มบอกว่าผมยอมรับว่าปโรเบิร์ตมาปรึกษาผมจริง
ตอนที่มาถึงทนายตั้มเนี่ยทนายตั้มบอกว่าไม่ได้เสนอแนะให้เขาทำอะไรเลยนะคะ
เรื่องของการการเตรียมฉี่บนเรือตอนมาถึงผมเนี่ยเขาก็พูดถึงประเด็นนี้แล้ว
พูดถึงประเด็นนี้แล้วไม่รู้ว่าเป็นการเตรียมจากทีมทนายชุดไหน
ทนายความตั้มบอกแบบนี้นะคะส่วนประเด็นที่บอกว่าเอ๊ะจะมีการออกหมายจับกุญสือ
หรือคนที่อยู่เบื้องหลังที่ให้ทั้งห้าคนเนี่ยเตรียมกรณีที่คุณโมเนี่ยไปฉี่ท้ายเรือเนี่ย
ทนายตั้มบอกว่าการออกหมายจับกุญซือเนี่ยไม่น่าจะใช่นะคือถ้าเกิดว่าออกหมายจับกุญซือเนี่ย
มันจะข้ามช็อตมาออกหมายจับกุญสือเป็นไปไม่ได้
แล้วอีกประเด็นหนึ่งข้อหาที่กุญสือจะโดนเนี่ย
คือจำคุกแค่เท่าไหร่คะกี่เดือนเองสี่เดือน
เดือนเนี่ยคือตำรวจไม่ต้องขอสารออกหมายจับค่ะนะฮะ
การที่จะขอสารออกหมายจับเนี่ยโทษต้องจำคุกอย่างน้อยเนี่ยสามปี
คืออัตราโทษมันต่ำ เกินกว่าจะออกหมายจับ ใช่
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าฟังจากทนายตั้มแบบนี้
นายตั้มก็บอกว่าผมไม่ใช่คนที่เป็นคนให้ห้าคนเตรียมกันบนเรือนะคะ
กรณีที่คุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ